คุณผู้ชมคะหลายท่านอาจจะได้เห็นคลิปคลิปนี้แล้วนะคะสำหรับกรณีที่มีรถเก๋งคันหนึ่ง
ชนท้ายรถจักรยานยนต์จนทำให้ผู้ที่ขับขี่จักรยานยนต์ล้ม
แต่ไม่ล้มธรรมดานะคะเพราะว่าเขากระโดดขึ้นไปเกาะอยู่ที่หน้ากระโปรงรถเก๋งคันที่ชนเขานี่แหละ
ลากกันไปยาวหลายกิโลเมตรเลยนะคะโดยที่ไม่มีทีท่าว่าใครจะยอมหยุดและใครจะยอมหล่น
สุดท้ายตกลงกันได้ก็คือตำรวจจับตัวคนขับรถเก่งได้เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งคนขับรถเก๋งบอกว่าที่ทำแบบนี้เพราะกลัวจะถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
นี่ก็คือภาพวิดีโอวงจรปิดที่เป็นหลักฐานสำคัญนะคะที่ตำรวจนครบาลสายไหมใช้แกะรอยตามเส้นทางหลบหนี
ทะเบียนกไก่ททหาร สี่สองห้าห้า สุพรรณบุรี ได้ที่ห้องพักย่านปทุมธานีค่ะ
พอไปตรวจค้นในห้องพักเนี่ยยังเจอหมายเลขทะเบียนปลอมกไก่ททหาร สี่สี่หกสี่ สุพรรณบุรี
รวมถึงหลักฐานซากอะไหล่รถยนต์ในวันเกิดเหตุด้วย นายธนาคารรับสารภาพนะคะ
บอกว่าหลังจากที่ตัวเองเนี่ยขับไปชนท้ายรถจักรยานยนต์แล้วนายสรรทัพละออคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
เขากระโดดขึ้นมาที่กระโปรงหน้ารถแล้วก็พยายามที่จะทุบกระจก
ตัวเองก็เลยขับรถหลบหนีเพราะกลัวว่าจะถูกทำร้ายร่างกายค่ะรวมถึงบอกด้วยว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้นายสรันตกจากรถ
เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงเพิ่มขึ้น ลากกันไปไกลหลายสิบกิโลเมตรจนได้สติ
ก็เลยหยุดรถเพื่อที่จะให้นายสรรลงจากฝากระโปรงแล้วค่อยขับหลบหนีไปนะคะ
โดยนายธนาคารก็บอกว่าอยากที่จะให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์กับผู้ใช้รถด้วย
รวมถึงยินดีแล้วก็พร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ
สำหรับเหตุการณ์นี้ตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเฉี่ยวชนให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายและได้รับอันตราย
ส่วนเรื่องประเด็นป้ายทะเบียนปลอมที่ยึดมาได้ก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งถ้าหากพบว่ามีเจตนาที่จะใช้ในการก่ออาชญากรรมอื่นๆ ก็จะต้องมีการดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไปค่ะ
หลายคนที่เห็นก็ตกออกตกใจนะคะเพราะว่าบางทีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะถ่ายภาพยนตร์หรือเปล่า
แต่แบบนี้ต้องบอกว่าคนที่กระโดดขึ้นไปเกาะก็อันตรายเหมือนกันเพราะถ้าเกิดว่าถูกเหวี่ยงสะบัดตกลงมาเนี่ย
อันนี้อาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ ใช่